เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับเป็นหญิงสาวหน้าตาดีอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีปัญหาครอบครัวกับสามีนะครับก็เลยเกิดอาการป่วยซึมเศร้า
ตัดสินใจขี่จักรยานยนต์ไปซื้อน้ำมันเบนซินมาราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเองนะครับ
แม้ว่าเพื่อนบ้านจะพยายามช่วยเหลือแล้วนำส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นตอนแรก บาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าตอนนี้รายงานล่าสุดคือเสียชีวิตแล้วนะครับ ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ได้ยินเสียงร้องครั้งเดียวร้องวีดอะไรอย่างเงี้ย และส่วนยายร้องมากกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกขวัญภายในบ้านเลขที่หนึ่งห้า
เขตซอยวรรณยิ่งสามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราที่ผู้บาดเจ็บคือนางสาวพัชราพรคูประเสริฐ
อายุ สามสิบสอง ปี แม่ค้าสาวสวยที่ขายของในโลกออนไลน์
ตัดสินใจจุดไฟเผาตัวเองเพื่อหวังฆ่าตัวตาย
เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมาก
เนื่องจากจุดที่สาวรายนี้ใช้ก่อเหตุคือข้างบ้านที่ทำมาจากไม้
อีกทั้งถัดจากจุดที่เธอล้มก็ยังเป็นกองฟืนซึ่งเป็นชนวนเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ได้เป็นอย่างดี
แต่เคราะห์ดีที่เพื่อนบ้านอย่างนายเทียนทวัฒน์ไพรอนันต์อายุ หกสิบสอง ปีที่บังเอิญเห็นกลุ่มควันไฟ
และได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดเขาจึงรีบชะโงกหน้าออกมาดูจากหน้าต่างที่บริเวณชั้นสอง
ก่อนจะเหลือบไปเห็นว่านางสาวพัชราพรถูกไฟคลอกเขาจึงรีบวิ่งมาเพื่อใช้น้ำดับไฟและตามคนมาช่วยอย่างเร่งด่วน
เขาราดน้ำมันตอนไหนผมไม่เห็นนะแต่พอแป๊บเดียวผมได้ยินเสียงแบบ เหมือนแบบไฟจุดไฟลุกอะ
ครับ แบบดังเหมือนคุณเคยเห็นน้ำมันลาดกองใหญ่ๆไหมแล้วพอจุดอะ มันจะฟุ่มอย่างเงี้ย
เราไฟขึ้นสูงผมผมก็นึกว่าเด็กมาเล่นจุดไฟ ผมก็รีบวิ่งลงมาดู
พอมาถึงเห็นคนเขาไฟเขาลุกเต็มตัวไปหมดแล้วอย่างเงี้เสื้อ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเรียกพี่สาวให้โยนกับแผงตักน้ำมาผมก็ตักน้ำแบบนี้ก็สาด

มีข้อมูลว่าชาวบ้านเคยพบนางสาวพัชราภรณ์ไปยืนอยู่ที่เมนเผาศพวัดแหลมใต้ในตอนกลางคืนที่อยู่ข้างชุมชน
และพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปในเมนเพื่อเผาตัวเอง
กระทั่งเช้าวันนี้เธอได้แอบเอารถจักรยานยนต์ของยาย
ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าตรู่
พร้อมกับแกลลอนน้ำมันขนาดห้าลิตร
ก่อนที่เธอจะกลับมาพร้อมกับน้ำมันเบนซินที่เต็มแกลลอน
แล้วก็มาทำการเผาตัวเองทันที

ส่วนนางเฉลียวคูประเสริฐยายของสาวรายนี้ยอมรับว่า
หลานเพิ่งมาขอนอนด้วยเพียงแค่สองวัน และที่ผ่านมาก็
ไม่รู้ว่าหลานมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเนื่องจากหลาน

เลย เออแต่ทะเลาะกันเขาหนีมานี่ คือมีอะไรเขาก็ไม่ค่อยบอกคนในครอบครัวเงี้ยเหรอครับ

ทีมข่าวยังไม่พบกับคนสนิทของนางสาวพัชราพร
เนื่องจากทุกคนยังคงเฝ้าระวังอาการของเธออย่างใกล้ชิด
โดยแพทย์จากโรงพยาบาลพุทธโสธร
ที่รับตัวเธอมารักษาตั้งแต่แรกเริ่ม

ผู้ป่วยถูกไฟคลอกทั้งร่างกายมากกว่า หกสิบเปอร์
และทางแพทย์ต้องย้ายตัวนางสาวพัชราพร
ไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลในตัวเมืองชลบุรี

มีความพร้อมทางด้านเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีกว่า
ส่วนสาเหตุที่นางสาวพัชราพรตัดสินใจเผาตัวเองนั้น
มีข้อมูลมาว่าเมื่อไม่นานมานี้
นางสาวพัชราพรเพิ่งถูกสามีขอแยกทาง
และหลังจากที่เธอถูกสามีแยกทาง
เธอก็เริ่มเปลี่ยนจากสาวร่าเริง
เป็นคนเก็บตัวเงียบและก็ซึมเศร้ามาโดยตลอด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน